มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะสมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนร้ายตระเวนทุบรถชาวบ้าน

ทุบจนกระจกเนี่ยแตกเสียหายไปสี่คันนะคะ
ทำแบบนี้สี่คันรวดในคืนเดียวค่ะ

แต่มันจอดตั้งนานนะ
แต่หนูว่าถ้ามันจะตีกันเราคงไม่ตีรถพี่อะ

เนี่ยค่ะคือตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุ
แต่ว่ามันอาจจะโดนผ้าผ้าใบเนี่ยบังอยู่

สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีคนมานะคะแล้วก็เป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างรถแท็กซี่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาถังปูนที่เขาเอาไว้สำหรับกั้นที่จอดรถทุ่มใส่กระจกรถแท็กซี่สองครั้ง
แท็กซี่คันนั้นโดนนะคะโดนไปสองครั้งกระจกหลังของเขาแตกกระจายได้รับความเสียหายค่ะคุณผู้ชม
ครับ เนี่ยค่ะผู้เสียหายเนี่ยค่ะเราจะเห็นแล้วค่ะเนี่ย
เอาถังปูนที่หล่อเอาไว้กั้น ที่จอดรถเนี่ยทุบไปหลังกระจกรถ ฮะ
คือผู้เสียหายเขาเอาคลิปนี้ค่ะไปแจ้งความกับตำรวจสพสำรงเหนือ
แต่ว่าเรื่องไม่คืบหน้าเขาก็เลยโพสต์ในกลุ่มจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พอไปโพสต์เนี่ยปรากฏมีคนโดนแบบเดียวกันสามคันในคืนเดียวกันค่ะ
เป็นคนเดียวกันที่ตระเวนก่อเหตุในซอยอุดมเดชซอยโรงนมซอยเรวัต
และซอยหมู่บ้านทิพวรรณคือมีรถเสียหายทั้งหมดสี่คันด้วยกัน
คือคุณอุศนีวันเนี่ยนะคะแฟนของคนขับรถแท็กซี่
เขาบอกว่าแฟนจอดหน้าร้านเสริมสวยแบบนี้ตลอดเลยสามปี

วันนั้นเนี่ยตอนขึ้นไปนอนได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงตู้มก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
เช้าตื่นขึ้นมาปรากฏเนี่ยค่ะเจอภาพนี้
รถแท็กซี่ถูกทุบพังเสียหายค่ะ
คือเน้นเน้นทำกระจกอย่างเดียวคือแบบไม่ได้อยากขโมยของ
เพราะว่าของในรถก็ไม่มีอะไรหายค่ะ
เขาบอกว่ามันเหมือนเมายามันขับมอไซค์มาตั้งแต่ท้ายซอย
มันก็โวยวายมาตลอดทางแล้วก็พูดไม่ดี
คือแบบด่าใครไม่รู้อะเหมือนคุยแบบอารมณ์โมโหมา
แล้วมันก็จอดรถแล้วมันก็เฟี่ยงรองเท้าลุงเขาก็คิดว่าไม่มีอะไร
แล้วทีนี้พอสักพักนึงมันก็หยิบไอ้ที่กั้นถนนนะคะ ทุบเลย อือฮึ
เนี่ยค่ะคือลักษณะของผู้ชายคนนี้ก็คล้ายๆว่าเมายาด้วยนะคะฮะ
แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นของแท็กซี่เนี่ยช่างก็ต้องตีราคาซ่อมประมาณ หกพัน บาท
ไม่รู้ทำไปด้วยสาเหตุอะไรค่ะ